ส่วนความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลฟอร์มทีมคอรมอของพลเอกประยุทธ์นะครับ
ในการเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยสองนะครับวันนี้พรรคร่วมรัฐบาลต่างๆนะครับ
ที่มา ร่วมรับพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
ได้ร่วมกันแสดงความยินดีกับพลเอกประยุทธ์นะครับและเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี

ภายหลังพิธีรับบรมราชองค์การโปรดกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวขอบคุณแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง สิบแปด พรรคที่ร่วมเป็นสักขีพยานและแสดงความยินดี
พร้อมเชิญไปถ่ายรูปพร้อมกันที่เชิงบันไดทางขึ้นห้องทำงานในตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลกันอย่างพร้อมเพรียง
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เดินมายังตึกภักดีบดินทร์ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม เมื่อถูกถามว่าจะนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าได้เมื่อใด เจ้าตัวก็ตอบว่ายังไม่ได้รับรายงานนะจ๊ะ ยังไม่ได้คุยกัน
ว่าจะหาทางพูดคุยให้เกิดความเหมาะสมหาจุดลงตัวให้ได้โดยเชื่อว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยโดยเร็วซึ่งที่ผ่านมามีเพียงการคาดการณ์กันไปเองของสื่อเท่านั้น
ที่ผ่านมาก็เป็นแต่เพียงเห็นแต่สื่อต่างก็เขียนกันออกมานะครับ
เป็นการวิเคราะห์อะไรต่างกันมามากมาย
ผมก็ต้องหาทางที่จะพูดคุยกัน
คำนึงถึงความเหมาะสมหาจุดที่ลงตัวให้ได้
โดยจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาตินั้นเป็นสำคัญ

เพราะนโยบายของทุกพรรคที่เสนอมานั้นก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสิ้น
แต่ถ้ารัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจากสสต่างๆที่มาร่วมกันเป็นรัฐบาล
ก็ต้องเป็นรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศ
ในการนำเอานโยบายต่างนั้นมา ปรับ
ให้สอดคล้องกับงบประมาณต่างๆที่เรามีอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีตัวแทนพักการเมืองยืนยัน
ยังไม่ได้รับการประสานจากแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
ส่งรายชื่อรัฐมนตรีของพัก
และเชื่อว่าอาจจะต้องรอให้ผ่านพ้นการประชุมอาเซียนสมิต
ช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
เพื่อให้คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน
ดำเนินการประชุมไปก่อนเพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง
ท่ามกลางกระแสข่าวว่านายกรัฐมนตรี
ได้นัดหารือแก่นำพักพลังประชารัฐเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
เพื่อพูดคุยถึงการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีภายในพัก
เพราะเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าไม่สามารถดึงกระทรวงด้านเศรษฐกิจ
อย่างกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกร
และกระทรวงคมนาคมกลับมาอยู่ในโคต้าของพักได้
ล่าสุดนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแก่นำกลุ่มสามมิตร
จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นายสันติพร้อมพัฒน์และนายอนุชานาคาสัย
ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ขณะที่นายนัทพลทีพสุวรรณที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า
จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แต่หลังจากที่พลเอกประยุทธ์เข้ามาเคลียร์ปัญหามีการเสนอ
ให้ไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแทน
ส่วนอดีตสี่รัฐมนตรีนั้นนายอุตมะสาวนายน
จะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

และนายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษา
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
นอกจากนี้ยังมีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
และนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ขณะที่ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในโคต้าพักพลังประชารัฐ
ประกอบไปด้วยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
และนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีในส่วนของพักร่วมรัฐบาล
ยังคงเป็นข้อตกลงเดิมพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการจัดสรรแปดตำแหน่งเจ็ดคน
แบ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการสามตำแหน่ง
คือกระทรวงเกษตรและสหกรกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และรัฐมนตรีช่วยว่าการสี่ตำแหน่ง
เช่นเดียวกับพักภูมิใจไทยที่ได้รับการจัดสรรแปดตำแหน่งเจ็ดคน
แบ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสามตำแหน่ง
คือกระทรวงคมนาคมกระทรวงสาธารณสุข

รัฐมนตรีช่วยว่าการอีกสี่ตำแหน่ง
ในส่วนของพักชาติไทยพัฒนาได้รับการจัดสรรสองตำแหน่ง
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ขณะที่พักรวมพลังประชาชาติไทยได้รับการจัดสรร
ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และพักชาติพัฒนาได้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม